เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือคนไทยเจ็ดคนที่เขาอ้างว่าถูกหลอก
นำโดยพันตำรวจเอกรุ่งทองมนผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
ไปกันทั้งฝ่ายปกครองตำรวจเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายข้ามสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกครับ
ไปรับตัวคนไทยเจ็ดคนเป็นหญิงห้าคนชายสองคน
ทีมข่าวได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หนีออกมาได้เสื้อสีขาวดำนะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะ
เมื่อเดินทางข้ามแดนไปยังกรุงปอยเปตที่กัมพูชาได้แล้ว ก็จะมีเอเย่นพาพวกเธอขึ้นรถตู้ไป นั่งไปสักสิบชั่วโมงเนี่ย
ก่อนจะไปถึงเมืองบาเวทจังหวัดสวายเรียงติดชายแดนประเทศเวียดนาม
ว่าคุย ใช่ค่ะ คือตึกหมดเลยเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าเป็นแอดมินนะคะนั่งหน้าคอมพิมพ์ตอบลูกค้าเฉยๆประมาณนี้ค่ะ อ๋อ ตึกกี่ชั้นตึก กี่ชั้น โอ้ตึกเก้าชั้นยี่สิบตึกเลยเหรอ คือตึกหมดเลยเนี่ย โอ้ เก้าชั้นพี่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง ยี่สิบ ตึกนี้อยู่ในอยู่ในขอบกำแพงถูกไหมอ่า
ตรงที่หนูมุดออกไปคือมันเลี้ยวได้แค่นี้ถนนมันเลี้ยวขวามันเลี้ยวซ้ายได้
น้องก็มุดจากกำแพงแถวนี้ถูกไหม ใช่ใช่ค่ะมุดออกมาพอมุดออกมาปุ๊บมาเจอป้อมยามเจอ
นี่แหละครับเธอบอกนะว่าไอ้ตึกมันเก้าชั้น
แล้วเธอก็ต้องมุดกำแพงมาแล้วไปเจอป้อมยาม
หลังคนไทยกลุ่มนี้เดินทางกลับเข้ามาในไทยแล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็กลับไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักที่บ้านกันก่อน
เพราะยังคงหวาดกลัวกลุ่มในทุนชาวจีนและ
อาจจะส่งลูกน้องมาทำร้ายพวกเขาได้
เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าถ้ามีการข่มขู่นะ
หรือว่ากลุ่มคนเหล่านี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันทีครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ฝากไปถึงคนไทยที่จะไปทำงานในต่างประเทศ
ไปหางานตามออนไลน์คุณผู้ชมบางทีไปเจอ
สิ่งจูงใจแบบ ค่าตอบแทนที่มันเยอะ อืม ใช่ใช่
มันดูโอ้โหหอมหวนเหลือเกิน

เจ้าหน้าที่เขาฝากเตือนว่าตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน
แล้วก็ขอให้ติดตามข่าวสารจากภาครัฐด้วย
เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนหลอกไปอยู่

คนในกลุ่มนี้ที่เดินทางกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ถือว่าโชคดีกว่าหลายคนที่คิดจะหลบหนี

บางคนหายสาบศูนย์ติดต่อไม่ได้
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคุณผู้ชมและ

มีคนที่ไปทำงานแบบนี้เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

เพราะโดนข่มขู่ต่างนานา
ขู่ว่ารู้นะว่าบ้านอยู่ไหน

ถ้าหากไม่ยอมทำยอดได้ตามเป้า
ก็จะโดนทำร้ายร่างกายหรือบางทีโดนอุ้มหายก็มีเหมือนกันครับ